ซึ่งเป็นหนึ่งรายการในการเก็บคะแนนสะสมไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่
หญิงเดี่ยวในรอบชิงชนะเลิศค่ะน้องเมรัชนกอินทนนท
มือหกของรายการและก็มือเจ็ดของโลกนะคะ
แพ้ให้กับเฉินยูเฟยค่ะมือหนึ่งของรายการ
แล้วก็มือสี่ของโลกจากจีนไปศูนย์ต่อสองเกม
ต่อยี่สิบสอง และ สิบแปดต่อยี่สิบเอ็ด ค่ะ
เฉินยูเฟยก็ได้ครองถ้วยพระราชทานนะคะ
รับเงินรางวัลไปประมาณ แปดแสน บาท
ส่วนน้องเมย์ค่ะได้รองแชมป์ก็รับเงินรางวัลประมาณ สี่แสนบาทค่ะ